ผมนายอนุชานาคาสัย รัฐมนตรีประจำสำนักนายก
และในฐานะสมาชิกรัฐสภา ก่อนอื่นผมต้อง ขอกล่าวชื่นชม เพื่อนสมาชิกแล้วก็ท่านประธานที่เคารพที่วันนั้นเราได้พูดคุยกันในประเด็นที่ท่านประธานได้เรียกเข้ามาเพื่อหารือเพื่อจะหาทางออกของวิกฤตของประเทศของเรา เราในฐานะ

เป็นหน้าที่ของพวกเราที่จะต้องนำเรื่องปัญหาของพี่น้องประชาชน
มาพูดคุยมาแก้ไข มาปรึกษาหารือกัน
มาขอความเห็นร่วมกันในสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้
ที่รับอาสาพี่น้องประชาชนเข้ามา
เพื่อที่จะเป็นตัวแทนของเขาในการที่จะ
ทำภารกิจ ที่เป็นปัญหาของประเทศก็ดี
ทำภารกิจทางด้านกฎหมายก็ดี
ทำภารกิจเพื่อสร้างแสงสว่าง
หรือพัฒนาประเทศในอนาคตก็ดี
สิ่งเหล่านี้คือหน้าที่หลักของพวกเรา
ในฐานะสมาชิกรัฐสภา

ท่านประธานรัฐสภาเป็นอย่างยิ่ง
แล้วทุกฝ่ายวันนั้นก็มีนะครับพรรคร่วมฝ่ายค้าน
พรรครัฐบาลโดย แกนนำของแต่ละพรรค

เพื่อ จะสร้างแนวความคิดร่วมกัน
ในการที่จะหาหนทางแก้ปัญหาวิกฤต
ของประเทศชาติที่มีขึ้นณเวลานี้
จึงเกิดการเปิดการอภิปราย

เปิดสมัยวิสามัน

ที่จะเห็นสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้

เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน
ในการที่จะแก้ปัญหาให้พวกเขา
ไม่ว่าจะเกิดวิกฤตอะไรก็แล้วแต่
สภาแห่งนี้ควรเป็นที่พึ่ง
ที่หวังของพี่น้องประชาชน
เราทุกคนวันนั้นเห็นว่า
สถานการณ์ เริ่มจะ เลวร้าย
สถานการณ์เริ่มจะควบคุมไม่อยู่

เมื่อทางท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐบาล
ได้เห็นด้วยกับแนวคิด
ของสมาชิกรัฐสภาในวันนั้น
ก็ได้เปิดขอเปิดสมัยวิสามัน
แล้วเกิดเปิดการอภิปราย
ตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งหกห้าในวันนี้
แต่หลังจากที่มีการเสนอยติ
วันนั้นผมผิดหวังมาก
ที่ต้องบอกว่าหกพัก ร่วมฝ่ายค้าน
กล่าวว่าญัตติ ที่ทางรัฐบาลเสนอมานั้น

จะให้ร้ายต่อผู้ชุมนุม
โดยผู้ชุมนุมไม่มีทางตอบโต้

ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องที่ถูกต้อง
แต่เหนืออื่นใดผมยืนยันได้

ท่านนายกมีเจตนาอันบริสุทธิ์อย่างยิ่ง
ที่ต้องการที่จะแก้ไขปัญหาของประเทศ

ท่านมีความจริงใจและเจตนาอย่างแน่วแน่

เป็นการบรรยายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ปัญหาที่เกิดขึ้นของประเทศไทย
ณเวลานั้นคร่าวๆ
มีถึงข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุม
ก็มีอยู่ในยตินั้น

ของพวกเราที่เป็นสมาชิกของรัฐสภานั้น

เราสามารถที่จะอภิปรายได้ในหลายรูปแบบ
ในทางสร้างสรรค์ที่จะแก้ปัญหา
ด้วยเจตนาและความจริงใจที่จะแก้ปัญหาของประเทศจริง

เราเห็นเลยครับ ว่า
สมาชิก รัฐสภาเกือบทุกท่าน

ให้ถึง ผู้ชุมนุมโดยไม่จำเป็นแม้แต่น้อย

มีแต่กล่าวโจมตีอีกฝ่ายหนึ่ง
โดยที่ไม่นึกถึง
หนทางแก้ไขที่เป็นไปได้เลย

เราในฐานะ ที่เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน
เล็งเห็นถึง ความรุนแรง
เล็งเห็นถึงความแตกแยกของสังคมทางความคิด
ในระบอบประชาธิปไตย
แต่ท่านเหมือนกับทำเมินเฉย
ว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นข้อเรียกร้องธรรมดา
เป็นข้อเรียกร้องที่ทุกคนต้องปฏิบัติตาม

ท่านเลือกตั้งตามระบอบอะไรครับ
ไม่ว่ารัฐมนูลฉบับนี้
จะมาด้วยเหตุผลกลใดก็แล้วแต่

จะอยู่มากี่ปีก็แล้วแต่ผมครับเพิ่งเลือกตั้งครั้งนี้
หลังจากผมโดนตัดสิทธิ์ทางการเมือง ผมเลือกตั้งมาโดยระบบชัดไตย
เลือกตั้งมาโดยรัฐธรรมนูญที่ผ่านประชามติ ที่ดีไซน์ขึ้นมา
เพื่อ รองรับสถานการณ์การเมืองในอดีต จะเป็นรูปแบบไหนก็แล้วแต่แต่
พวกเราทุกคนอาสาเข้ามาตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้
แต่เหนืออื่นใดเมื่อเวลาเปลี่ยนการเวลาเปลี่ยน
ทุกท่านอยากแก้ไขรัฐธรรมนูญ ทุกท่านอยากมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
อาจจะไม่ทุกท่านนะครับ แต่เอาละ เมื่อสังคมหรือมีผู้เรียกร้อง
ในสถานการณ์ที่พวกเราสมาชิกรัฐสภา
พอที่จะทำให้ได้ เราก็คงได้มาหาข้อยุติ
และมาพูดคุยกันในการแก้ไขปัญหาของบ้านเมือง
และในวันนี้ทางรัฐบาลเองก็ดีทางรัฐสภาเองก็ดี
หรือทุกท่านไม่ต้องการแก้รับนูลตามที่ท่านนายกได้แสดงเจตนารมณ์
ว่าท่านต้องการแก้รัฐธรรมนูญตามที่รัฐสภาต้องการ
นี่คือระบอบประชาธิปไตยที่ต้องมาพูดคุยกันในรัฐสภา
ถ้าหากบางท่านที่เป็นคิดว่าเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของผู้คน
แล้วเล็งเห็นว่าสิ่งที่ท่านทำนั้น คือประโยชน์สุขของประเทศ

ท่านคิดว่าท่านเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณแล้วทำให้ผู้คนมาเรียกร้อง
มาต้องการในสิ่งที่ท่านต้องการนั้นผมว่า ท่านผิดถนัด

นี่คือการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
พรรคพลังประชารัฐในฐานะที่ผมเป็นเลขาธิการพรรค
ผมยืนยันว่าพักของเรามีจุดยืนในการ ปกครองในระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
สองตามที่ท่านหัวหน้าพรรคได้กล่าวไว้ต้องการทำให้พี่น้องประชาชนกินดีอยู่ดี
สามมีจุดยืนในการแก้ไขรัฐมนูล
เพื่อให้เป็นความตรงกับความต้องการของผู้เรียกร้องที่เราสามารถปฏิบัติให้เขาได้
แต่เหนืออื่นใดคำว่าประชาธิปไตย
ผมคงไม่พูดถึงว่าใครคิดอย่างไรกับประชาธิปไตย
ผมคงไม่อาจสอน หรือบอกกับทุกท่านที่มีวุฒิภาวะทุกคน ว่าประชาธิปไตยคืออะไร
แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นหลักการที่หนีไม่ได้เลย
คือการเลือกตั้ง แล้วต้องอยู่ ครบสี่ปีตามรัฐธรรมนูญ
ถ้าคิดท่านคิดว่าสิ่งที่ท่านคิดเห็นถูกต้อง
ท่านคิดว่าท่านเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ
ท่านคิดว่าท่านมีความสามารถที่จะนำพาประเทศ สี่ปีมาเลือกตั้งกันครับ
ไม่ใช่ใช้วิธีอย่างนี้

ไม่มีหรอกครับรัฐธรรมนูญฉบับไหนดีไซน์ขึ้นมา
เพื่อให้คนเรียกร้อง
แล้วบอกว่าคุณต้องทำอย่างนู้นหนึ่ง สอง สาม
ในระบอบไตเห็นต่างได้ครับ
ไม่ใช่เห็นต่างไม่ได้เคารพความเห็นต่าง
แต่ไม่ใช่ความเห็นต่างนั้นนำไปสู่ความแตกแยก
ไม่ใช่นำความเห็นต่างนั้นลงไปบังคับขู่เข็น
ไม่ใช่ครับ ผิดถนัด
ยังมีสังคมอีกส่วนหนึ่งเขาก็เห็นต่างพวกท่าน

ผมบอกแล้วผมมีจุดยืนผมก็มี

ท่านบอกว่านายกให้ลาออก
ท่านบอกว่ายัตตินี้เสนอขึ้นมาเพื่อ ทำร้ายผู้ชุมนุม

ท่านพูดกันแต่ว่านายกต้องลาออกต้องลาออก
ผมบอกว่าท่านนายกห้ามลาออก
ท่านนายกลาออกไม่ได้เพราะท่านนายกลาออกเท่ากับทำลายระบอบประชาธิป

ถ้าท่านนายกล้าออกท่านนายกคือทำร้ายระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหาคศัตริย์
ท่านนายกคือทำร้ายระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหาคศัตริย์

ตั้งกัน
ถ้าท่านนายกลาออก
ท่านนายกคือทำลายระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหา
ทรงเป็นประมุข เดี๋ยว
หลังจากนั้น
มาเลือกตั้งกันครับ แก้ไข
รัฐธรรมนูลตามที่ท่านว่า
ท่านนายกทำอะไรผิดเหรอครับ
ท่านนายกผิดกฎหมายข้อไหน
ท่านนายกผิดรัฐธรรมนูญข้อไหน

บ้านเมืองผิดตรงไหน
ท่านเอาอะไรมาใส่ ผมไม่รู้
ผมมาตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้ผมเลือก

ลดลงแล้วนิดหน่อย สองสองร้อย

ท่านครับ ท่านบอกจะปฏิรูปอะไรนะ
ท่านบอกจะปฏิรูประบบกษัตริย์
ดูเพื่อนพูดเหมือนดีดูพูดเหมือนเท่
แล้วสิ่งที่ไปปิดขบวนเสด็จแล้วแสดงอาการอย่างนั้นเท่เหรอครับ

กรรมเป็นเครื่องชี้เจตนาครับ
กรรมเป็นเครื่องชี้เจตนาครับ

ท่านบอกว่า ท่านจะช่วยกันแก้ไขปัญหาหลังจากมียติแล้ว
ผมเชื่อว่าหลังจากวันนี้เราประชุมเสร็จ
ผมก็เชื่อว่าท่านต้องออกไปพวกเราหาข้อยุติไม่ได้
เพราะรัฐบาลไม่ยอมทำตามข้อเรียกร้อง
ท่านก็ต้องออกไปให้ข่าวอย่างนี้เหมือนกับตอนที่มียติ
งั้นสิ่งที่ท่านพูด สิ่งที่ท่านแถลงข่าว
หรือสิ่งที่ทำให้ปรากฏต่อสังคม
ผมว่ามันย้อนแย้งตรงกันข้ามกับจิตใจที่ท่านมี

ผมเชื่อว่าทุกคนในสภาแห่งนี้รักประเทศนี้
ยืนหยัดที่จะดูแลและปกป้องประเทศนี้
หยัดที่จะดูแลและปกป้องพี่น้องประชาชน
ไม่อยากให้เกิดความรุนแรงกับลูกหลานไทย
ที่กำลังทำตามความคิดของเขา
หรือไม่รู้ว่าทำตามความคิดของใคร

มันมีความคิดเห็นแตกแยกแตกแยกในแผ่นดินอยู่

เล็งเห็นอะไรอยู่ภายภาคหน้า
ท่านต้องเป็นผู้รับผิดชอบนะครับ

น่าจะเป็นข้อเสนอแห่งสภาแห่งนี้ก็ได้

เพราะท่านนายกทำลายระบอบประชาธิปไตย

วนเวียนแห่งความวิบัติของประชาธิปไตย
จะไม่เกิดขึ้นหรอกครับความสว่างของประชาธิปไตย
พวกท่านต้องการไม่มีทางเกิดขึ้นเลยครับ
ถ้าหากท่านบอกว่านายกต้องลาออกต้องยุบสภา

แล้วท่านบอกท่านรักประชาธิปไตยรักยังไง
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในแผ่นดินนี้

พวกเราในฐานะรัฐบาลก็ดีในฐานะสมาชิกของรัฐสภาก็ดี

ถ้าพวกท่านเห็นว่าประชาธิปไตยมันควรที่จะมีทางออก
ต้องเจรจาในความเห็นต่าง
ไม่ใช่บังคับหรือขู่เข็นว่าต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้
นั่นไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตยครับนั่นคือบังคับขู่เข็นครับ

ถ้าท่านหมวดหนึ่งหมวดสองของประชาธิปไตย
ถ้าท่านคิดว่าท่านบริหารไม่ได้ ท่านอย่าอาสาเข้ามาในแผ่นดินนี้เลยครับ

ผมต้องการเห็นการเจรจาหาข้อยุติโดยสันติวิธี
ช่วยกันหาทางแก้ไขในสิ่งที่สังคมต้องการ
ช่วยให้พี่น้องประชาชนมีความเบาใจว่าลูกหลานของเขาจะปลอดภัย
ให้พี่น้องมีประชาชนมีความอุ่นใจว่าทุกคนในสังคมเนี่ย
หันหน้าเข้ามาคุยและเจรจา

สิ่งที่ผมฝากให้ท่านสมาชิกรัฐสภาทุกท่าน
ก็คือพวกเรา รวมใจกัน
มีเจตนาหนึ่งเดียวกันว่าจะดูแลปกป้องแผ่นดินของเรา
ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ของเรา
ดูแลและปกป้องพี่น้องประชาชน
ไม่ว่าเขาจะเห็น ต่างกับพวกเรา